เอาล่ะมาติดตามโครงการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ
คนละครึ่งคนละครึ่งเพื่ออะไร
เพื่อที่อย่างที่บอกไป หนึ่ง กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของประชาชน
ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเพิ่มสภาพคล่องให้กับร้านค้ารายย่อยนะ
ต้องบอกแบบนี้ ก็ได้ทั้งสองฝ่ายนะเราเองก็ได้ด้วยนะคะ
แต่ว่าเกณฑ์กติกาเป็นอย่างไรลงทะเบียนได้ถึงเมื่อไหร่นะคะ
ใครที่มีสิทธิ์ได้บ้างเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปค่ะคุณผู้ชม
คือโครงการนี้เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรก หกนาฬิกา
จนถึงห้าทุ่มวันนี้นะคะใครที่ยังไม่ลงวันนี้ลงได้ค่ะ
รัฐบาลจะสนับสนุนเงินแก่ประชาชนในการซื้ออาหารเครื่องดื่ม
หรือสินค้าทั่วไปจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ
เป็นจำนวนร้อยละห้าสิบของราคาสุทธิในใบเสร็จรับเงิน
ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน หรือไม่เกิน สามพัน บาทภายในระยะเวลาของโครงการ
ตั้งแต่ตุลาคมจนถึงธันวาคมนี้นะคะ
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาจากการสำรวจตรวจสอบของทีมข่าว
พบว่าการลงทะเบียนมีความเสถียรระบบไม่ล่ม
สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้พร้อมกัน
อัตราการลงทะเบียนคุณผู้ชม หนึ่งแสนคนต่อวินาทีค่ะ
ตอนนี้ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะรับสิทธิ์ได้
เพราะยังเหลือสิทธิ์อีก หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันหกสิบเอ็ด รายค่ะ
โครงการนี้ไม่ได้มีการจำกัดผู้เข้าลงทะเบียนต่อวันนะคะ

ส่วนใครบ้างล่ะมีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการสำหรับโครงการคนละครึ่งนี้
ประชาชนที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
นับตั้งแต่วันลงทะเบียนมีบัตรประจำตัวประชาชนสัญชาติไทย
และไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน
สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะคะ
เขาลิมิตไว้เพดานเต็มที่คือสิบล้านคนเท่านั้น
ครบสิบล้านคนโครงการนี้หยุดทันทีค่ะ
ผู้ได้รับสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะ
จะไม่สามารถท่านฟังดีนะคะ
คนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งแล้ว
ท่านจะไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีเงินคืนได้
เพราะฉะนั้นท่านต้องสำรวจตรวจสอบพฤติกรรมการใช้เงินของท่านด้วยว่า
เหมาะกับโครงการไหนเหมาะกับโครงการ คนละครึ่ง
หรือเหมาะกับโครงการช็อปดีมีเงินคืนค่ะ
ส่วนการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ
วิธีการก็ไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรสามขั้นตอนง่ายง่ายคือหนึ่ง
โดยกรอกชื่อสกุลเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน
รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดแล้วก็โทรศัพท์มือถือ
ที่ท่านใช้ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังค์หลังจากนั้นท่านก็รอสักพักหนึ่ง
ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเป่าตังด้วยนะคะยืนยันตัวตนและเมื่อดำเนินการครบ
ก็จะสามารถใช้จ่ายกับร้านค้าที่ติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการเพื่อรับสิทธิ์ได้
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เรื่อยไปจนถึงสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นะคะ
ระหว่างเวลาคือตั้งแต่หกนาฬิกา จนถึงยี่สิบสามนาฬิกาของแต่ละวัน
ซึ่งผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องเริ่มใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ตนได้รับ เอส เอ็ม เอส
แจ้งรับสิทธิ์หรือวันที่เปิดเริ่มให้ใช้จ่ายตามโครงการมิฉะนั้นแล้ว
ถ้าท่านไม่ทำตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขกติกานี้ท่านจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถร่วมลงทะเบียนได้อีกนะคะ
ส่วนบรรยากาศวันแรกของการเปิดลงทะเบียนที่จังหวัดสงขลาค่ะ ปรากฏว่าก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ซึ่งขั้นตอนการลงทะเบียนก็ไม่ยากอย่างที่บอกไปสะดวกแล้วก็รวดเร็วมาก
ประชาชนที่ลงทะเบียนบอกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจเพราะสามารถนำไปใช้กับร้านค้ารายย่อยใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการได้
ในขณะที่ร้านค้าหลายแห่งที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็มีการขึ้นป้ายโครงการพร้อมบอกว่าจะเปิดให้บริการลูกค้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เป็นต้นไปก็ คือตรงกับวันปิยมหาราชนั่นเองค่ะ ครับใช่นะฮะ
แล้วก็ท่านสามารถใช้จ่ายได้จริงจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะแล้วก็มีช่วงเวลาในการใช้จ่ายด้วยคือ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเขาบอกว่าใช้สิทธิ์ไม่หมดในแต่ละวันระบบจะไม่หักสิทธิ์ของท่าน
แต่ว่าจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้ในแต่ละวันกลับเข้าสู่ระบบแล้วก็คำนวณใหม่นะฮะในทุกหกโมงเช้าของทุกวันดังนั้นนะผู้ที่รับสิทธิ์ไปแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้จนครบ สามพัน บาท
และอย่างที่คุณปุ้ยบอกนะฮะว่ายังมีอีกโครงการคือช็อปดีมีคืนเนี่ยแล้วก็บอกเอ๊ะแล้วเราจะเลือกยังไงดีให้มันเหมาะสมกัน นั่นสิคะ
ช็อปดีมีคืนเนี่ยมันเป็นการนำค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการไปหักลดหย่อนภาษีได้ตามจริงสูงสุด สามหมื่น บาท
ดังนั้นคนที่ใช้ช็อปดีมีคืนส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีเงินเดือนหรือมีรายได้ถึงและอยากเอาไปลดหย่อนภาษีแต่ถ้าคนที่ใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะโครงการคนละครึ่งส่วนใหญ่เหมือนอยากได้เงินใช้เลยนะครับเอาไปใช้จ่ายกับร้านค้ารายย่อยตลาดร้านโชว์หวยอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าร้านค้าขนาดเล็กหรือว่าหาบเร่แล้วก็ไม